จังหวัดจันทบุรีนะครับจะต้องร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตให้เป็นโอกาสใช้เวทีแห่งนี้ให้คุ้มค่ามากที่สุดกับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าวันนี้โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
หลายครอบครัวที่มาบนเวทีแห่งนี้
เขาร่วมใจกันเขาจับมือกัน
เขาตั้งใจเพื่อที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้
ยายพร้อมไหมครับ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณยายเฉลา
ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ
ยายครับ ผมจะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่อง

คุณยายจะต้องเลือกตอบก่อนเป็นเรื่องแรก
คุณยายจะต้องเลือกให้ดีนะครับว่า
ยายรู้เรื่องไหน
สมาชิกครอบครัวของเรารู้เรื่องไหน
พร้อมที่จะดูห้าเรื่องไปกับผมหรือยังครับ
จ้าพร้อมจ้า ถ้าพร้อมแล้ว
เรามาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดมีห้าเรื่องดังนี้

หนึ่ง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เรื่องที่สอง ผัก
เรื่องที่สาม สุรพลสมบัติเจริญ
เรื่องที่สี่ วิทยาศาสตร์
เรื่องที่ห้า น้ำตกเขาสอยดาว

คุณยายเฉลาจะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

ทำไมยายถึงเลือกเรื่องสุรพลสมบัติเจริญครับ
รู้จักเพลงอะไรของครูสุรพลบ้างครับ

ฟังแล้วมันมีความสุขดีมีเนื้อหาดีจ้ะ

แต่คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เพลงใดต่อไปนี้ไม่ใช่เพลงของสุรพลสมบัติเจริญ
ตัวเลือกที่หนึ่งเป็นโสดทำไม
ตัวเลือกที่สอง หนาวจะตายอยู่แล้ว
ตัวเลือกที่สามอยากรวยมาทางนี้
ตัวเลือกที่สี่ ลูกทุ่งเลือดสุพรรณ

สมัยนั้นยายก็หยอดข้าวโพดหักข้าวโพด
วิทยุหลังนึงก็สะพายอยู่ในป่า

ยายเลือกตอบตัวเลือกที่เท่าไหร่ครับ
ตัวเลือกที่สามอยากรวยมาทางนี้ครับ

ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เหลือพี่ดวงเหลือพี่ผ่องแล้วก็เหลือน้องฟ้า

ยายจะต้องเลือกว่าจะให้พี่ดวง
ขึ้นมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร

สถานที่ศักดิ์สิทธิ์

และน้ำตกเขาสอยดาว
เอาน้ำตกสอยดาวจ้ะให้เด่นดวง
ยายเลือกเรื่องน้ำตกเขาสอยดาวให้กับพี่ดวงนะครับ
ขอเชิญพี่ดวงขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็บ่อยค่ะเพราะใกล้บ้านห่างกันแค่ประมาณสิบกว่าโลค่ะ
น้ำตกเขาสอยดาวมีกี่ชั้นนะครับ

มีชั้นหนึ่งที่เป็นสไลเดอร์ธรรมชาติด้วย

ก็มันโหนมันมีที่ห้อยโหนลงมาเลยล่ะค่ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
น้ำตกเขาสอยดาว มีสไลเดอร์ตามธรรมชาติ
ในชั้นที่ชื่อว่าอะไร

วังผา ผางาช้างก็ไม่ใช่
กวางผีเสื้อก็ไม่คุ้นนะคะ
น่าจะใช่นะคะ

พูดกันว่าเออชั้นนี้นะชั้นนี้นะอะไรอย่างนี้

พี่ดวงเลือกตอบตัวเลือกที่เท่าไหร่ครับ

ดวงจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ดวงจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ผ่อง

คือเรื่องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ผักและวิทยาศาสตร์ครับ

เชิญพี่ผ่องขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ในรถกับข้าวของพี่นี่ขายผักอะไรบ้างอะครับ

มีคณะแตงกวา

ผักในตัวเลือกใดต่อไปนี้
มีน้ำหนักมากที่สุด
ตัวเลือกที่หนึ่งฟักเขียว
ตัวเลือกที่สองฟักทอง
ตัวเลือกที่สามกะหล่ำปลี
ตัวเลือกที่สี่แตงล้าน

ก็ขายอยู่ทุกวันและหยิบจับอยู่ทุกวัน
ผักหลายอย่างเราก็พอจะรู้บ้างจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วพี่ผ่องเลือกตอบ

ตัวเลือกที่สี่แตงล้านครับ

ตอนนี้ยังเหลือคนที่จะมาต่อชีวิตเพียงคนเดียวเท่านั้น

กำหนดชะตาของน้องฟ้าเองว่า
น้องฟ้าจะขึ้นมาตอบเรื่องไหน
ระหว่างเรื่อง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์และวิทยาศาสตร์ครับ

ผ่องเลือกเรื่องวิทยาศาสตร์นะครับ
ขอเชิญน้องฟ้าขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องฟ้าลูก จริงในใจของน้องฟ้านั้น
อยากจะตอบเรื่องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับ

แต่ก็ไม่น่าจะยากเพราะว่าเราก็ได้ศึกษามานะครับ

มห้ากำลังจะขึ้นมหกค่ะ

แต่ตอนนี้หนูเรียนเรื่องระบบสุริยะหรือยังครับ

วิทยาศาสตร์น่าจะมีตั้งแต่มต้นไหม

ระบบสุริยะก็คือดวงอาทิตย์โลกอะไรพวกนี้ลูก

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หากนับจากดวงอาทิตย์เป็นจุดเริ่มต้น
ดาวเคราะห์ดวงใด ที่อยู่ ก่อนถึงโลก
ตัวเลือกที่หนึ่งดาวสุก
ตัวเลือกที่สองดาวพุทธ
ตัวเลือกที่สาม ดาวอังคาร
ตัวเลือกที่สี่ ดาวเสา
เรื่องระบบสุริยะจักรวาลหนูก็เรียนมาตั้งนานแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจด้วย

ถ้าน้องฟ้าพร้อม น้องฟ้าจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามดาวอังคารครับ
ไม่ต้องเครียดนะลูกคือเราทำดีที่สุดแล้วก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เพราะถ้าคำตอบข้อนี้ถูกอีกหนึ่งข้อนั่นหมายความว่าสี่ข้อที่เราทำกันมา
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งล้านบาทนะลูก
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับมาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณยายเฉลาจากจังหวัดจันทบุรี
จะสามารถมีเงินทุนไปต่อชีวิตมีเงินทุนไปปลดหนี้ได้ไหม
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
เพลงใดต่อไปนี้ไม่ใช่เพลงของครูสุรพลสมบัติเจริญ
ที่สาม ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก